เมนูแรกจะเป็นอะไรไปชิมพร้อมกัน

ของการที่ได้มาทานอาหารที่ร้านสามเก้าแปดจุดสองมันอยู่ที่ว่า
เวลาเราทานเข้าไปเนี่ยเราต้องจินตนาการตามไปด้วย

แรงบันดาลใจของอาหารแต่ละจานเนี่ยมาจากนวนิยายเรื่องใด

เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมยังไม่ถามนะว่ามันมาจากเรื่องราวอะไร

ก็เดาไม่ออกครับว่าเป็นแรงบันดาลใจมาจากอะไรนะฮะ
เฮ้ยแต่ได้กลิ่นเหมือนเหมือนเป็นกลิ่นกาแฟเลยอะ
เมื่อกี้ขนาดแค่คลุกคลุกเส้นได้กลิ่นกาแฟนะ

เป็นชนเผ่าพื้นเมือง เพราะฉะนั้นเมนูที่จะเกี่ยวข้องเนี่ย อืม
มันก็คือเป็นพื้นเมืองทางอเมริกาใต้ที่ปลูกกาแฟ อืมอื้อหือ
ลึกเว้ย เมนูนี้คือเริ่ม inspiration มาจากว่าเคยไปทานเนื้อย่างซอสกาแฟมาก่อน
มันจะทำให้เนื้อมีรสชาติที่เข้มข้นขึ้น อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอามา adapt เป็นสปาเกตตี้ซอสกาแฟ ใช่ค่ะ กับเนื้อย่าง
แต่เนื้อย่างนี่เราไม่ได้ไม่ได้ราดซอสกาแฟแต่เนื้อไปย่างเฉย
ใช่เพราะว่าถ้าเราเอาเนื้อไปย่างพร้อมซอสกาแฟเนี่ยกาแฟมันจะค่อนข้างกบมาก อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเราก็เลย balance เอาเป็นซอสกาแฟแล้วก็เนื้อย่างรวมกัน
โอ้โหนี่ลึกมากเลยนะต้องมีความรู้พอสมควรเลยทานอาหารที่ได้
แต่มันสนุกตรงนี้แหละครับเวลามาทานเนี่ยเรายิ่งได้รู้เรื่องราวของมันเนี่ย
มันยิ่งเพิ่มอัตรรสในการรับประทานอาหารไปด้วยนะครับผม
อะได้ลองไปแล้วนะครับโพทานทัสนะ
อันนี้อะไรเอ่ยยังไม่ได้บอกใช่ไหมอย่าเพิ่งบอกนะชิมก่อนนะ

คนไม่ค่อยอ่านการ์ตูนก็ชัดเหรอ อันนี้ค่อนข้างชัดค่ะ
จริงเหรอ นึกไม่ออกอยู่ดีอะชัดด้วยสีหรือชัดด้วยรสชาติ
ชัดด้วยสีรูปลักษณ์
นึกไม่ออกอะอะไรสีม่วงอะฝรั่งหรือญี่ปุ่น
อ่าฝรั่งค่ะ ฝรั่งเหรอ

มั่วเดี๋ยว

ยังไงมันมันยังไงเออซูล่ายังไง
เส้นก็คือจะเป็นสีม่วง ก็คือตามตัวตัวละครที่เป็นสีม่วง ครับ อือ
แล้วก็ตัวซอสด้านล่างก็จะทำให้มันเหมือนแบบเป็นฟองทะเลเพราะอยู่ในทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ข้างในเมนูก็จะมีเป็นปลาหมึกที่สื่อถึงตัวเออร์ซูล่าขึ้นมา แล้วที่เหลือก็จะเป็นองค์ประกอบที่ให้มันเข้ากัน อืม
ส่วนเส้นที่ทำให้สีม่วงก็คือจะเป็นทำมาจากกะหล่ำแดง คือเป็นเส้นมาก่อนแล้วก็เอาน้ำกะหล่ำแดงมา infuse เข้าไป
โอ้โห ค่อนข้างชัดค่ะจานนี้ ไม่รู้เรื่องเลยค่ะ

อุ๊ปส์เผลอหลุดปากไปขอโทษด้วยค่ะเฮีย
ที่จริงเมนูจะมีเมนูพิเศษเข้ามาก็จะมีนิยายกรีกเข้ามาด้วยเหมือนกันเป็นชื่อเทพเจ้าชื่ออะไรอย่างนี้เข้ามาเช่นเดียวกัน
เหรอโพไซดอนก็เพลินเลยดิโอ้โห เพลินเลยเย็นเลยเพราะว่าเป็นเทพเจ้าแห่งท้องทะเล เพลินสบาย
เพราะฉะนั้นจะต้องเป็นเมนูอาหารทะเลใช่ไหมอ่าบอกว่าไม่ใช่แค่อาหารอย่างเดียว

อันนี้เดี๋ยวชิมก่อนแล้วกันนะ นะ ได้ค่ะ
มีน้ำส้มแน่นอนแล้วล่ะดูจากตรงนี้นะฮะ
ข้างล่างเป็นไซลับใช่ไหมใช่

น้ำส้มอะกับไซรัป

ใช่ค่ะอันนี้ชื่อเมนูจะเป็นฮันนี่ภูแบร์

แล้วก็สีก็จะไล่มาเป็นสีหมีพู
ก็จะเป็นกางเกงแดงไล่มาเป็นสีส้ม
โอ้โหคิดลึกมาก
มีเมนูอะไรที่แบบเจ๋งพูดปุ๊บคนรู้จักเลย

ตัวละครตัวไหนดังอย่างซินเดอเรลล่ามีไหม?

มาที่นี่ก็จะได้ลองเมนูที่หลากหลาย
ที่บอกเล่าเรื่องราวของนวนิยายดัง

ลองมาทานกันดูรับรองว่าตื่นตาตื่นใจแล้วก็สนุกมากด้วยนะครับ

ร้านเนี่ยเปิดมากี่เดือนกี่ปีแล้วตอนนี้

ก็โอเคเรื่อยๆ ค่อนข้างเป็นกราฟขึ้น
ส่วนใหญ่คนที่มาเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบนวนิยายเหมือนกัน

เป็นคนทั่วไปแล้วค่อยมาเจอความงงของที่ร้านมากกว่า

ที่ร้านไม่มีรูปอาหาร เพราะว่าเราอยากให้อ่าน
เราอยากให้อ่านมากกว่าว่าเราใส่อะไรแล้วเรียงมันใจเป็นยังไง
แล้วก็จะอธิบายว่ามันคืออะไรบ้าง
ใช่ค่ะแล้วก็มีเรื่อง ย่อยๆเป็นกิมมิค อ๋ อ

คนที่ชื่นชอบนวนิยายหรือว่าการ์ตูนดิสนี่เขาเคยมาทานไหม

แล้วเขารู้สึกไงกับเมนูอาหารที่เราคลีเอสขึ้นมาแบบนี้

เพราะว่าเขาจะค่อนข้างอินไปกับอาหารของเราด้วย
เพราะว่าเขาก็รู้เรื่องเรื่องราวเรื่องการ์ตูนเรื่องอะไรมาก่อนแล้ว
เขาก็จะจริงด้วยเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ไป
อืมพอทานก็โอ้เข้าใจมากขึ้นใช่ไหม
ทำไมถึงไม่ตกแต่งร้านให้มันเป็นแบบสไตล์แบบวอลดิสนี่ไปเลยล่ะ
เอาจริงแล้วคือไม่ได้ตั้งใจจะเป็นดิสนีย์
เทพนิยายที่ชอบจริงๆเลยคือนิยายกริม
คือใคร
นิยายกริมเป็นนิยายตั้งต้นก่อนที่จะเป็นดิสนีย์
ก่อนที่ดิสนีย์จะเอามาทำเป็นเจ้าหญิง
เรื่องราวมันก็จะค่อนข้าง dark กว่านิดนึง โอ้
เราก็เลยแต่งแต่งร้านแบบสไตล์ดักหน่อยดิบหน่อยอะไรอย่างนี้
หน่อยมันก็จะไม่ได้หวานเกินไป
แต่คนรู้จักน้อยก็เลยเอาดิสนี่แหละมาทำเป็นอาหาร

น่าสนใจมากนะครับสำหรับไอเดียของร้านนี้ครับ

ซอยพิบูลวัฒนาเป็นหมู่บ้านหลังซอยอารีอะค่ะ ครับ
ถือมาอีกทางก็คืออยู่ตรงข้ามโรงเรียนสามเสน

จากอาหารก็จะมีเครื่องดื่มมีมุมนั่งเล่นสบาย

สามารถมาลองใช้ชีวิตชีวิตชีวิตแบบนี้ได้

ดูเรื่องราวของเมนูเส้นสุดมหัศจรรย์ที่สร้างสรรค์จากเรื่องราวในเทพนิยายของเชฟลินกันไปแล้ว
อยากจะมาตามรอยเล่าเส้นเป็นเรื่องกันบ้างง่ายนิดเดียวค่ะ
แค่เข้าไปที่เฟซบุ๊คเล่าเส้นเป็นเรื่อง
ระหว่างเมนูเออร์ซูล่าและโพคาฮอนทัส
จานไหนเป็นเมนูเส้นที่คุณชื่นชอบที่สุดพร้อมเหตุผล
เหตุผลของใครถูกใจทีมงานเล่าเส้นเป็นเรื่องมากที่สุด

ร่วมกิจกรรมนี้นะคะได้ตั้งแต่วันเสาร์ที่ หนึ่ง กันยายน พศสองพัน
ถึงวันจันทร์ที่ สาม กันยายน พศ
เล่าเส้นเป็นเรื่องวันพุธที่ห้ากันยายนพศสองพัน
เป็นยังไงกันบ้างคะกับเมนูเส้นของเราวันนี้
มีตั้งแต่ว้าวเล็กเบาไปจนถึงว้าวแบบสุดเสียงกันเลย
ซึ่งเรื่องราวของเมนูแต่ละร้านนี้นะคะ
จะเริ่มมาจากหลากหลายเรื่องราวหลากหลายที่มา
แต่ทั้งหมดนะคะก็ล้วนเริ่มมาจากการต่อยอด
ใส่ความคิดสร้างสรรค์เข้าไปในวัตถุดิบใกล้ตัว

และแสดงออกมาเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวหรือพาสต้ารูปแบบเดิม

และสามารถบอกเล่าเรื่องราวต่อกันไปได้ไม่รู้จบนั่นเองค่ะ
ส่วนสัปดาห์หน้าจะพาไปแถวบางนาศรีนครินทร์
พาไปทานสปาเกตตี้ใส่น้ำเต้าหู้
เตี๋ยวใส่พริกวัตถุดิบขึ้นชื่อจากดอยตุง
ก๋วยเตี๋ยวกระทะร้อนบนรถตู้
อยากรู้ว่าอร่อยไหมต้องรอดูกันให้ได้นะคะ
แล้วดูกันเถอะ
โปรดติดตามตอนต่อไป